เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีผีสั่งฆ่าพี่ฆ่าน้องแทงสี่แผล
ในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชม
เมื่อมีพ่อเท่าวัย แปดสิบแปด ปีมีการบุกไปบ้านของน้องสาววัย เจ็ดสิบแปด ปี
ก่อนใช้มีดแทงกลางอกจนตายสยอง
หลังจากนั้นตำรวจมีการรวบตัวพ่อเท่าคนนี้เอาไว้ได้
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาเดินเหม่อลอยอยู่ริมถนน
แล้วเจ้าตัวก็อ้างว่าผีสั่งฆ่า
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
บ้านพักในพื้นที่ตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน
กลายเป็นสุสานฝังร่างนางนวลวัยเจ็ดสิบแปด
ถูกมีดแทงใต้คางหน้าอกใต้ราวนม
และที่แขนรวมสี่แผลตายอยู่ข้างโซฟาเลือดไหลนอง

ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของผู้ตาย

จุดหมายบนถนนสายน่านทุ่งช้างไม่ไกลจากบ้าน
ตำรวจสภ.ปัวจึงควบคุมตัวมาที่โรงพักพร้อมด้วยอาวุธมีดของกลาง
เป็นเหตุสยองตอนบ่ายวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
สมบูรณ์ให้การวกวนไปมาแต่ก็ยอมรับว่าฆ่าน้องจริง
อ้างสาเหตุมาจากนอนหลับฝันว่าผีญาติที่ตายไปแล้ว
มาบอกว่าน้องสาวเป็นคนไม่ดี
ถ้าไม่ฆ่านางนวลและลูกหลานผีในป่าช้าจะมาเอาวิญญาณ
พอตื่นขึ้นมาจึงพกมีดไปบ้านน้อง
ทำทีทวงถามเรื่องเงินก่อนใช้มีดจ้วงแทงไม่ยั้ง

นี้อยู่บ้านใกล้กันปกติจะเดินไปเยี่ยมเยี่ยนกันตลอด
วันเกิดเหตุนางนวลไปฟอกไตที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้า

กระทั่งช่วงบ่ายเห็นนายสมบูรณ์เดินไปหาน้องสาวก่อนได้ยินเสียงนางนวล
ถูกแทงร้องโอดคลวนด้วยความเจ็บปวด
นางแก้วลูกสาวของนายสมบูรณ์บอกว่าพ่อป่วยอัลไซเมอร์มานาน
มีอาการหลงหลงลืมลืมแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายฆ่าอาจนตาย ก็พี่อ้อยเขาบอก เขาบอกว่าปอด ฆ่าน้อง แต่ว่าพ่อเป็นเป็นเป็นอัลไซเมอร์เหมือนแล้วกันครับ เอาเหมือนแล้วเป็นทั้งตระกูลเลย
คดีนี้แม้ผู้ก่อเหตุจะอ้างว่ามีอาการป่วยแต่เมื่อก่อคดีอุกฉกรรจ์ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนจะมีเจตนาหรือไม่รู้สึกตัวดีขนาดไหน
ให้ไปว่ากันที่พยานหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน